ความเคลื่อนไหวนะครับของวอเล็กบอลนะครับ
ซึ่งล่าสุดก็มีข่าวสารออกมาในการคัดเลือกโอลิมปิกครับ
เรื่องนี้ก็ถูกเปิดเผยโดยเรืออากาศโทชาริสวงประเสริฐเลยค่ะ
ที่การสหพันธ์วอเล็กบอลแห่งเอเชียก็บอกว่า
การจับสลากแบ่งสายวอลเลย์บอลหญิงในรอบคัดเลือกของโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบ โซนระดับทวีปของเอเชียเนี่ยนะครับจะมีขึ้นที่ไทยในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้เนื่องจากว่าสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติต้องการให้ทุกทวีปเร่งในการประชาสัมพันธ์ก่อนการแข่งขันจะเริ่มขึ้นนะครับโดยรอบคัดเลือกของ
ส่วนเอเชียทีมหญิงจะแข่งขันวันที่ เจ็ดถึงสิบสอง มกราคมปีหน้าที่จังหวัดนครราชสีมาครับ
เรื่องของการแบ่งสายก็จะใช้วิธีนะครับ
ซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายหรือที่เรียกว่าเซอร์เพนทรายนะครับ
ซึ่งจะใช้อันดับชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย สองพันสิบเก้า
เป็นหลักเหลือเจ็ดทีมเข้าร่วมนะครับ
ณขณะนี้คือไทยเจ้าภาพเกาหลีใต้คาซักสถานไต้หวันอิราณอินโดนีเซียแล้วก็อินเดีย
เนื่องจากว่าฮ่องกงขอถอนตัว
ซึ่งต้องรอดูว่านิวซีแลนด์เองจะเข้าร่วมการแข่งขันหรือไม่นะครับ

สำหรับโอลิมปิกรอบสุดท้ายทีมหญิงมีทั้งหมด สิบสอง ทีมครับ
เวลานี้ได้ไปแล้วเจ็ดทีมเหลือคัดเลือกจากโซนทวีปอีกห้าทีมครับ
ซึ่งการจับสลากในครั้งนี้จะมีผู้แทนจากสหพันธ์วอเล็กบอลนานาชาติเข้ามาควบคุมทั้งหมดนะครับ
เจ้าภาพเนี่ยไม่มีโอกาสในการจับเองนะครับเพื่อให้เกิดความยุติธรรมกับประเทศอื่นที่เข้าร่วม
แล้วก็รวมไปถึงระบบการแข่งขันต่างเช่น video challenge หรือว่าการเก็บสถิติด้วยครับ
ส่วนการคัดเลือกของทีมชายก็จะแข่งที่จีนในช่วงเวลาเดียวกันกับทีมหญิงครับ
คัดเลือกที่คัดเลือกที่ไทยเนี่ยนะครับที่จีนมีคัดเลือกประเภทชายอยู่นะครับ
ก็จะจับสลากวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมเช่นเดียวกันครับ